เป็นที่หนึ่ง

หรือว่าคุณป้าครับ ยิ่งร้องเพลงห่างจากยุคของตัวเองครับ
จะได้คะแนนเพิ่มขึ้นครับ

คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอครับ

แนนข้ามรุ่นแล้ว หกสิบสี่ คะแนน

ผมมั่นใจครับว่าผมสู้ได้ทุกเพศ

ไฟล์กับเด็กให้มันสุดไปเลยครับ
เพราะฉันเคยทิ้งใคร
นอกใจเขามาหาเธอ
เขาร้องเรารู้สึกว่าเขาคือคนนั้นเลยจริงๆ

และสามคณะกรรมการมีดังนี้
คนแรก นักจัดคอนเสิร์ตระดับประเทศ
และเป็นดีเจผู้คร่ำหวอดในวงการเพลงมากว่า ยี่สิบ ปี
ไม่มีเพลงใดที่เขาไม่รู้จัก
ป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อม
คนที่สองเธอคือนักร้องสายเสียงสาย entertain
ด้านฝีมือการร้องถือว่าเป็นที่ยอมรับในระดับประเทศ
และเธอคือตัวแทนของคนรุ่นใหม่
บนเวทีแห่งนี้ซานินิพาพร
สุดท้ายศิลปินดูโอชื่อดังแห่งยุค แปดสิบ
และแต่งเพลงผู้สร้างผลงานเพลงโด่งดังมากมาย
และโปรดิวเซอร์มือทองผู้ปั้นศิลปินชื่อดังระดับประเทศ
และวันนี้เราก็ยังคงเดินหน้าเฟ้นหาขุนพลคนรักเสียงเพลงกันอย่างต่อเนื่อง
จะมีใครที่ผ่านกำแพงร้องข้ามรุ่นไปได้บ้าง ดูพร้อมกันได้เลย นี่คือรายการร้องข้ามรุ่นกับผมแมทธิวดีนครับ เจอกับเราได้ทุกวันเสาร์หกโมง
เย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และการ
แข่งขันในวันนี้ครับจะเป็นรอบออดิชั่นส่วนกฎกติกาจะเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันได้เลย ร้องข้ามรุ่น รายการแข่งขันร้องเพลงที่ยิ่งร้องห่างจากปีเกิดมากเท่าไหร่ ยิ่งได้คะแนนข้ามรุ่นมาก

คือ หกสิบ คะแนน

ยังมีคะแนนการร้องให้อีกคนละ หนึ่งร้อย คะแนน

นับคะแนนจากกรรมการรวมกับคะแนนข้ามรุ่น
ถ้าได้ตั้งแต่ สองร้อย คะแนนขึ้นไป
ถือว่าผ่านเข้ารอบ
และสำหรับแชมป์รายการร้องข้ามรุ่นครับ
จะได้รับรางวัลพิเศษจากผู้สนับสนุนรายการ

เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Ultimate มูลค่ามากกว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท
สมรรถนะที่สามารถขับขี่ได้บนทุกสภาพเส้นทาง

และสำหรับผู้เข้าแข่งขันท่านแรกในวันนี้นะครับ
เขามีเป้าหมายที่ชัดเจนครับ
เขาต้องการเงิน
เพื่อที่จะไปซื้อคอนโดให้กับภรรยาคนที่สองของเขานะครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเชิญพบกับเขาเลยดีกว่าลุย
เฮ้ย วัยรุ่นมาก เฮ้ย เฮ้ย ว้าวว้าวว้าวสวัสดีครับผม
สายเฟี้ยวแล้วนะฮะฮิปฮอปคนนี้นะครับผม

ไม่ค่อยดี ไม่ดีนะครับโอเค แหม ก็บอกว่าจะมาหาเงินไปซื้อคอนโดให้เมียคนที่สอง
มียคนแรกรู้ตายแล้ว
วอร์มร่างกายโคตรเหนื่อยเลยว่ะ

รู้จักไหม คุณคุณไหมครับ
เสียงจริงตัวจริงนี่แหละครับพี่ปิงฟรุตตี้
หลายๆ คนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี
เพราะเขาไปถึงคู่หูดูโอคู่แรกๆ
แห่งยุค แปดสิบ ที่ในตอนนั้นวงฟรุตตี้
เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนแห่งเพลงรักเลยก็ว่าได้
คุณผู้ชมทางบ้านบางท่านเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะครับ
ความโด่งดังของฟรุตตี้ยุคนั้นไม่รู้ ซานี้อาจจะเกิดไม่ทันนะ ค่ะ
ยุคนี้เขาจะมีพวกละครสายวายใช่ไหมคริสสิงโตไบรท์วิน อ่าอ่าอ่า
แต่ก่อนต้องชมพูกับปิงครับ

ก่อน มาแข่งจริงเหรอ?
แข่งจริงเลยออดิชั่นเลยรอบนี้ออดิชั่นป่ะ ไหมใช่ครับ

หมายความว่าเพลงที่เลือกเนี่ยถ้ายิ่งห่างปีอายุเราอะ

ปีแล้วครับณเต้ครับเพลงที่ชื่อว่า

บอกรัก เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้เพลงนี้เนี่ย นักร้องเขาร้องไว้ดีมากนะเว้ย มาก
รู้เลยใครร้อง
อ๋อใช่ แต้มต่ออะเกิดปีอะไร พี่เกิดปีอะไรครับ
ผมเกิดปีพุทธศักราช สองพัน
ห้าร้อยสี่ ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุม สองห้าศูนย์สี่

ที่ห้า สามศูนย์มั้ง สองห้าสามศูนย์

ถ้าพร้อมแล้วเชิญพี่ปิงฟุตตี้

แค่ครั้งเดียวใจก็เพ้อ

ทุกๆคืนก็ฝันทุกวันยิ่งละเมอ

จงเข้าใจ ว่ารักเธอ

หยุดเลยหยุดเลยคิดว่าเจออีกครั้งจะตรงกับรักเธอ
พอเจอหน้ากันก็สั่นไปทุกทีทุกที
ไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้
จะลองอีกทีกลัวเธอไม่มอง
ลองห้ามใจ ไม่คิดถึงเธอไม่ไหว
ยังคง เล็งหัวใจไปที่เธอ
จะบอกยังไง ให้เธอเข้าใจ
เก็บไว้ฉันก็คงต้องกลุ้มใจ
กลัวใครบอกเธอไปก่อนฉันว่า
พบกันเพียงแค่ครั้งเดียวใจก็เพ้อ
ใจมันอยากเจออยากบอกว่ารักเธอรักเธอ
ทุกคืนก็ฝันทุกวันยังละเมอ
คอยตามติดเธอโปรดจงเข้าใจ
ว่ารักเธอ ฉันรักเธอหมดใจ
ยังคง เล็งหัวใจไปที่เธอ
เพียงเพื่อฝากใจรักกับเธอ
ขอถามหน่อยตกลงมาร้องจริงหรือมาโชว์เนี่ย ร้องเล่นๆแหละ
อยู่ในรายการเราไหมครับ อย่าลืมว่าการร้องเพลง
ซื่อทู่
ก็ขอให้เศร้าแบบมีความสุขนะครับ

ไหมฮะกรรมการ ไม่มีนะฮะขอบคุณมาก ยินดีมากเลยวันนี้ได้มีโอกาสมารายการ ร้องข้ามรุ่นเนี่ยโอ้โห ขอบคุณมาก ผู้ดีแล้วฮะ ขอบคุณที่มา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โห โอ้สนุกสนุก ไม่รู้ว่าไปโดนยาตัวไหนมานะครับพี่ปิง
ถึงได้พลังดีไม่มีหยุด
เอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปิง
ที่มามอบความสนุกสนานให้กับรายการด้วยนะครับ
มาครั้งนี้คงหายคิดถึงไปอีก

และสำหรับผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปครับ
ถือว่าเป็นนักเรียนที่มีความสามารถหลายด้านนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับคุณลูกปัด สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิร

อายุ สิบสี่ ปีค่ะ เริ่มร้องเพลงตั้งแต่กี่ขวบคะ?
ตอนแรกหนูเริ่มเรียนเต้นก่อน
ค่ะตอนอายุสี่ขวบคุณพ่อคุณแม่ก็เห็นแววใน

ไปเริ่มเรียนร้องเพลงตอนอายุแปดขวบค่ะ เต้นเต้นแนวไหน
ครับเต้นแนวไหน หนูเต้นได้ทุกแนวเลย
ต้นได้ทุกแนว เป็นสามชาติได้ไหมลูก ได้
ค่ะถนัด เลยค่ะ สาม สามช่าค่ะ ลองดู
ได้ไหม
ได้ไหม เอาพอดีเอาเอา โอ้พอดีจบพอดีเลยครับขอบคุณมากครับ เอ อ พอดี เพลงจบฮะพอดีเพลง

มาก มากมาก มาก ชอบเต้นชอบเต้นเอาละครับวันนี้
มาพร้อมเพลงอะไรครับคุณ รักคือฝันไปค่ะ
เท่ากับว่าจะได้คะแนนข้ามรุ่นถึง ยี่สิบสี่ คะแนน
แล้วนะ ว้าว ที่หนูเลือกเพลงรักคือฝันไปนะ

ได้ออกสเต็ปโชว์เต้นด้วยค่ะ แล้วก็
มันเป็นเพลงที่น่ารักมากๆ
เลยค่ะ จะได้แบบเต้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหลืออีกแค่ร้อยเจ็ดสิบหกคะแนนหนูทำได้แน่นอนค่ะ มีความ
มั่นใจก็เหมือนมีชัยไปกว่าครึ่ง แต่มา
ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คะแนนหรือไม่
พิสูจน์พร้อมกันได้เลย

ครับกับการร้องและเต้นไปด้วยป๋าเต็ดไม่ง่ายนะ

ร้องเพลงเก่งแน่ๆเต้นเก่งแน่ๆแต่เมื่อกี้
ดีไซน์ท่าเต้นที่ลูกปัดทำมาเนี่ยนะครับ คือลูกปัดไปดีไซน์ท่าเต้นให้เหมือนกับ
บรรยายทีละคำพูดของเนื้อเพลงเลยอะคือมันดีแต่ว่าความเห็นผมนะ
ผมว่ามันไม่เข้ากับเพลงนี้ นี่ร้องข้ามรุ่นฮะ
ขอคอมเมนต์แบบข้ามรุ่นด้วยแล้วกัน ครับ ถือว่าเป็นคนเก่งแล้วนะฮะ
สำหรับคุณลูกปัดนะครับต้องการอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคะแนนขึ้นไป
ถึงจะผ่านสู่รอบต่อไปครับ เรามาดูกันครับ
หนู รู้สึก ดูดูตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
หนูเครียด

ที่ต้องทำคะแนนให้ผ่านเกณฑ์ สองร้อย คะแนนขึ้นไป

ซึ่งมีคะแนนข้ามรุ่น ยี่สิบสี่ คะแนน
และต้องการอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คะแนนจากคณะกรรมการ
แต่ผลงานที่น้องลูกปัดทำไป
จะเพียงพอส่งเธอเข้ารอบได้หรือไม่
ลุ้นผลพร้อมกันได้เลย

คุณจะผ่านหรือไม่ผ่านครับ
และวันนี้ผลงานของคุณคือ
และวันนี้ผลงานของคุณคือ ผ่าน จากที่มีอยู่แล้วนะครับ ยี่สิบสี่ คะแนนได้เพิ่มจากกรรมการอีก สองร้อยยี่สิบสอง คะแนนครับ รวมแล้ว
เป็น สองร้อยสี่สิบหก คะแนน หนูได้คะแนนจากคณะกรรมการตั้ง สองร้อยยี่สิบสอง คะแนนแหละดีใจมากๆเลยค่ะ รอบหน้านะคะหนูทำให้ดีกว่าเดิมแน่นอนค่ะ กลับเข้าสู่การค้นหา

อายุไม่เกี่ยว ขอแค่มีใจเด็ดเดี่ยวและพร้อมสู้ กับกติกาที่ยิ่งร้องเพลงห่างจากปีเกิดของตัวเองเท่า
ไร ก็ยิ่งมีโอกาสผ่านเข้ารอบมากเท่านั้น และเราไปพบกับผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปครับ
จากจังหวัดเชียงราย ลุงวิทู
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิทูลเตชะเจริญสุขจีระครับ
ปีนี้อายุ หกสิบเจ็ด ปีครับ แล้วก็ทำไร่อยู่ที่เชียงรายครับ
เป็นต้นอินทผลัมครับ ต้นอินท
ครับ มีครับ อืม เดินทางมายังไงครับคุณลุงครับ
คือผมขับรถ อีซูซุอายุ ยี่สิบ

ถ้าเป็นรวดเดียวนี่จะประมาณ สิบสอง ชั่วโมงครับ
แต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยผมก็ไปแวะที่ลำปาง
เป้าหมายที่สองก็คือที่พิษณุโลกเกี่ยวกับเรื่องอินทผลัมนี่แหละครับ

ตั้งใจมา

แล้วก็นัดคนที่ผมจะผ่านรายทาง

วันนี้พี่ทูลเตรียมเพลงอะไรมาคะ

คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอครับ
เอาละครับกับคะแนนข้ามรุ่นที่ลุงทูนตุนไว้ถึง สี่สิบเก้า คะแนน
ซึ่งบอกเลยว่าเยอะมากๆ
เพียงขอแค่ร้องให้ดีร้องให้โดน

ต้องการก็ไม่น่าจะใช่ปัญหา
ลุงทูลจะทำผลงานผ่านเกณฑ์ สองร้อย คะแนนขึ้นไปได้หรือไม่
ผมจะทำวันนี้ให้เต็มที่

กับฉันคิดถึงฉันไหมเวลา

ไหมเวลาที่เธอ ไม่
แล้วเธอคิดถึงใคร
ฟ้าร้องทุกครั้งมันส่งเสียงดัง
เธอโดดมานั่งตักฉัน
ฉันก็ทุเรศตัวเองเหมือนกัน
ที่ปลอบไปคำไป
ฉันรู้ว่าฉันไม่เอาไหนเลย
ไม่อบอุ่นได้อย่างนั้น
ฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้ากัน
แล้วเธอคิดถึงใคร
เฮ้ เมื่อเราต้องห่างยิ่งนานนาน
อาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อย
ว่าเธอคิดถึงกัน
ไม่ต้องหวานต้องแววหรอก

ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม
บอกฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉัน
อย่างที่ฉัน มันคิดถึง
คอยเธอกลับมา
เมื่อเราต้องห่างยิ่งนานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อย
ว่าเธอคิดถึงกัน

ฉันต้องแบวรอ
อยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม
ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉัน
อย่างที่ฉัน มันคิดถึง
คอยเธอกลับมา คอยเธอกลับมา Yeah ก็มันคิดถึงเธอ สุดยอดครับ
ถือว่าเป็นการร้องที่ได้อารมณ์จริงนะฮะ
คุณซานินี่นั่งเขินอยู่นะ เห็นคุณยังไง ถ้าหนูต้องมี

อาจจะหายไปเลย ใช่ แต่อันเนี้ยยังมีเนื้อเสียงอยู่ยังได้ยินแล้วก็คือได้หมดเลยค่ะ วันนี้สำหรับสำหรับหนูนะ
หนูก็ยังเขินอยู่ค่ะ เหมือนเห่ มือนมีผู้ชายมาร้องให้ฟังให้ฟังตอนนี้ค่ะ นี
คือดูพี่มีความสุขมากจริง ๆ ครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่ชี้ไปที่อัฒจันทร์นี่คือ
ชี้ใครเป็นพิเศษด้วยหรือเปล่าฮะ นี่ไง ผมว่าแล้วคือไม่ใช่ว่าเล่นกับคนดูธรรม แฟนนั่งอยู่ตรงนั้น นี่ไง
ดา นี่คือเพลงแท็กซี่เพลงนี้ฮะ มันเป็นเพลงที่ต้องการ พลังในการกระแทกกระทัน อ๋อทางนั้น
ซึ่งผมรู้สึกได้ว่ามันไม่ตรงกับนิสัยของพี่ทูนอะพี่ทูนดูเป็นคนเรียบร้อยสุภาพ
นะฮะแล้วอาจจะต้องเลือกเพลงยุคนี้แต่แต่สุภาพกว่านี้อาจจะเจ๋งกว่านี้อีกครับ ครับ อืมครับ
ผมรู้สึกว่าพี่โคตรเท่เลยอะ คือแบบหัวใจหล่อมากอะ ครับ
เพราะว่าเวลาร้องแล้วเนี่ย inner มันทำให้รู้สึกว่ารู้สึกแบบนั้นจริง ๆ
มันก็เลยรู้สึกได้ว่าเราดูไปฟังไปยิ้มไป ฮะ
ลีลาเหลือร้ายจริงๆครับลุงทูนเล่นอภิสานิเขินไม่หยุดเลย
กับ สองร้อย คะแนนที่ต้องการ ซึ่งตุนไว้แล้วถึง สี่สิบเก้า คะแนน
กับผลงานที่ลงทุนได้ทำไป จะได้คะแนนมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนนหรือไม่
เอาใจช่วยลุงทูนพร้อมกันได้เลย คะแนนจากกรรมการอยู่ในมือผมเรียบร้อยครับ
และสำหรับลุงวิทูลผลงานคือ
และสำหรับลุงวิทูลผลงานคือ

ผ่านเข้ารอบไปได้อย่างเฉียดฉิวเลยนะครับลุงทูลสงสัยรอบต่อไป อาจจะต้องแวะไหว้
พระขอคะแนนเพิ่มหน่อยนะครับ
ขอกำลังใจให้ ผมได้ ฝึกซ้อมร้องเพลงที่ดี
แล้วก็ผ่านรอบต่อๆไปด้วยขอบคุณครับ

เธอก็พร้อมอยู่แล้ว ที่จะมาพิสูจน์ตัวเองบนเวทีนี้
ถ้าพร้อมเราเชิญพบกับคุณแดนมาริสา
สวัสดีค่ะ ชื่อแนนนะคะ นางสาวมาริสาเมืองจังรีค่ะ
ตอนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ตอนนี้เป็นนักร้องอิสระค่ะ
เรางานทั่วไปเลยรับงานอีเวนต์งานแต่งงานปาร์ตี้
หรือว่าเป็นอ่าร้องร้านอาหารทั่วไปด้วยค่ะ
จุดมุ่งหมายของเราที่ที่ได้มารายการเนี้ย
เหมือนเราอะตั้งเป้าว่าเราเราอยากทำผลงานของเราให้ดีที่สุด
อยากฝึกอยากอยากรู้ว่ากรรมการจะคอมเมนต์อะไร
อยากรู้ว่าเราจะได้คะแนนร้องอยู่ในเกณฑ์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้

เคยค่ะก็จะมีเป็นแนวลูกกรุงหรือว่าเป็นแนวเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ
ทีนี้ถามนิดนึงว่า ทราบข่าวอย่างไรหรือว่ารู้ยังไง
ถึงได้ตั้งใจที่จะมาแข่งในรายการร้องข้ามรุ่นคะ
ก็รู้จากใน Facebook อะค่ะ เขาก็มีมาโพสต์ก็เห็นรายการนี้ อ่า
รู้สึกว่าเป็นรายการที่เปิดกว้างอะค่ะ อ่า

ผมว่าถามเลยดีกว่าว่าเพลงที่จะมาร้องในวันนี้คือเพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงวัวช้ำน้ำขุ่นค่ะ
เท่ากับว่าได้แค่สี่คะแนนครับ คะแนนข้ามรุ่น คะแนน ทำไมอะฮะทำไมเราแต้มโบนัสน้อยอะ ก็ เลือกเพลง
เพราะว่าเราชอบ คิดว่าเป็นเพลงที่เราน่าจะใส่ความเป็นตัวตนของเราได้ได้เยอะที่สุด
เอาล่ะครับ ถึงเวลาที่สาวสวยมากประสบการณ์อย่างแนน
จะได้ปล่อยของกับเพลงที่มีคะแนนข้ามรุ่น
เพียงแค่ สี่ คะแนนเท่านั้น
ไปฟังพร้อมกันได้เลย
แต่เวทีนี้มันไม่ได้ง่ายเหมือนอย่างที่คุณคิด
ที่จะมาพิสูจน์ตัวเองบนเวทีนี้
ไม่รู้ว่าประมาทไปหรือเปล่านะครับคุณแนน
กับเพลงที่เลือกมา ซึ่งมีคะแนนข้ามรุ่นเพียงแค่ สี่ คะแนนเท่านั้น

เพื่อส่งตัวเองเข้ารอบต่อไป

เตรียมตัวเตรียมใจมาแล้วก็จะทำให้ดีที่สุด
เธอจะทำผลงานจนมัดใจกรรมการผ่านเกณฑ์ สองร้อย คะแนนได้หรือไม่
ฟังพร้อมกันได้เลย
เปิดฉากอย่างเราใจ
แต่ใจเธอคนนี้มันไม่เหมือนเก่า
เมื่อวันได้หมุนไป
ปิดปากมาตั้งนาน
ไม่อยากมีปัญหาไม่อยากว่าใคร
แต่กลายเป็นตัวฉันที่ต้องเสียใจ
เสียใจก็เพราะเธอ
ก็ใจเธอรวนเร
เธอแบ่งใจให้คนอื่น
สิ่งเดียวที่ยากเกินทำใจ
อดทนมานานแล้ว
เกินจะทนแล้ว
ไม่อาจจะรักมันต่อไป
ต้องยอมให้บัวช้
ยอมให้น้ำมันขุ่นแล้ว
เพราะฉันประคองมันไม่ไหว
ปิดฉากเลยละกัน
ก็ใจเธอรวนเร
เธอแบ่งใจให้คนอื่น
สิ่งเดียวที่ยากเกินทำใจ
อดทนมานานแล้ว
เกินจะทนแล้ว
ไม่อาจจะรักมันต่อไป
ต้องยอมให้บัวช้
ยอมให้น้ำมันขุ่นแล้ว
เพราะฉันประคองมันไม่ไหว
ปิดฉากเลยละกัน
แม้ฉันนั้นรักเธอ
แม้ฉันนั้นแค่เธอ
มันคงถึงวันต้องตัดใจ
ไม่โทษว่าใครผิด ไม่คิดว่าใครถูกแค่อยาก
มันจบสิ้นไป อดทนมานานแล้วเกินจะทน
ว ไม่อาจจะรักมันต่อไป

มให้รักมันจบไป ไม่คิดจะทนมันต่อไป ปิดฉากเลย
กัน คือเมื่อกี้โชว์ออกมาเนี่ย จริงๆถ้าไม่มีข้อติอะไร
เลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ไม่มี
แบบ ว้าวจนตื่นเต้นอะคือกติกาในรายการนี้มันเปิดช่องให้เรา
สร้างสีสันมากมายเลยนะ เลือกเพลงประหลาดที่แบบไม่น่าเชื่อว่า

นั้นเนี่ยถ้าเอาตรงนี้มาใช้ประโยชน์ แล้วก่อให้
เกิดสีสันให้แบบที่ทุกคนร้องว้าวอะ แล้วมัน

การร้องบอกเลยว่าสมบูรณ์แบบมากเก่งมากเพราะ
มากๆแต่ อย่างหนึ่งถ้าจะคอมเมนต์ก็อยากจะบอกว่า ไม่ว่าจะร้องเพลงอะไรขอให้
ถ่ายทอดพีคของเพลงนั้นออกมาให้ได้ ถึงจะพา

นั้นได้อย่างแท้จริง คือแนนน่ะเก่งมาก เป็นคนเก่งมากๆเลย
เก่งที่แบบฟังปุ๊บเอาเก่ง ฟังปุ๊บครบ ทุกอย่างครบหมดเลย
ตอนนี้พี่ขออย่างเดียวเลยคือถอนเทคนิคออกมา ตอนนี้แนนเอาเทคนิคมาใช้หมดเลย
แต่อารมณ์จริงไม่มี ไอ้ความเพราะอะตอนเนี้ยลืมไปได้เลยคือเพราะแล้ว
ขอธรรมชาติอยู่แล้ว ถูกต้องค่ะถอนเทคนิคออกไปแล้วก็เอาอารมณ์ตัวเองเข้ามา
เราต้องรอดูว่ากรรมการสามท่านนี้จะให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
รู้สึกว่าวันนี้มันก็ยังมีความตื่นเต้นอยู่ในใจ
แต่ว่าก็ก็รู้สึกว่า ค่อนข้างพอใจกับสิ่งที่ทำในวันนี้ค่ะ
กับคะแนนข้ามรุ่นที่มีเพียงแค่สี่คะแนนเท่านั้น
ไม่รู้งานนี้อีกหนึ่งร้อยเก้าสิบหกคะแนนที่เธอต้องการ
เพื่อให้ถึงเกณฑ์ สองร้อย คะแนนถึงจะผ่านเข้ารอบ
ลุ้นผลพร้อมกันได้เลย
คุณแนนมริสาครับผลงานของคุณคือ
ผลงานของคุณคือ
ก็แอบหวังว่าน่าจะผ่าน

ได้เพิ่มจากคณะกรรมการอีก สองร้อยสามสิบหก คะแนนครับ
รวมแล้วได้ไป สองร้อยสี่สิบ คะแนน

แต่ก็ดูเหมือนว่ารอบต่อไป
จะต้องรีบแก้ไขและปรับปรุงอยู่หลายจุดอยู่นะครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะสำหรับรอบต่อไปนะคะ

รอบต่อไปก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ

ที่ผ่านมาเราได้เจอกับผู้เข้าแข่งขันหลายรูปแบบนะครับ

พร้อมแล้วเชิญพบกับคุณเปียกปัญ

โอ้ อ้าว โอ้โห
การค้นหาผู้ที่มีใจรักในการร้องเพลง ก็ยังคงดำเนินต่อไป
ภายใต้กติกาที่ยิ่งร้องเพลงห่างจากปีเกิดของตัวเองเท่าไหร่
ยิ่งได้โบนัสข้ามรุ่นมากเท่านั้น
ซึ่งตอนนี้ก็ถึงคิวของหนุ่มใหญ่วัยเก๋า
มาพร้อมกับความเท่และฮาเล่คู่ใจ
การร้องเพลงของผมก็ ร้องแทบทุกวันนะครับร้องแทบทุก
เพราะว่าหนึ่งก็คือชอบและสองก็คืออยากจะพัฒนาให้มันร้องได้ดีขึ้น
มันเป็นการได้แสดงออกครับ
มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข

อายุนี่ต้องเล่นเกมกันหน่อย

แล้วทายถูกนี่ได้รถเลยป่ะครับ

ก็ติดอ่างเลย

พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ปี นี้หกสิบหกครับ อุ้ย

น้องคุณลุงวิทูลเมื่อกี้ปีเดียว

เราอยากรู้เลยครับวันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ

เหมือนพี่เขาแค้นนะคะ
ซึ่งเพลงนี้ของพี่ป้างก็เป็นเพลงที่ใหม่พอสมควร

เท่ากับว่ามีอยู่ในมือครับ
คะแนนข้ามรุ่นแล้ว หกสิบสี่ คะแนน

ถึงจะแก่แต่ก็เก๋า
เมื่อโจทย์ต้องการ สองร้อย คะแนนขึ้นไป
อาเปียกเลือกเพลงที่มีคะแนนข้ามรุ่น

และขาดอีกแค่ หนึ่งร้อยสามสิบหก คะแนน

เมื่อลอยไม่ค่อยพูดจา

ก็ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะ
เธอมากลายเป็นเย็นชา
หรืออะไรทำให้ใจเธอเปลี่ยนแปลงไป
อยู่ดีๆก็บอกเราต่างกันมาก
บางทีก็บอกเรายากเกินจะเข้าใจ

ฉันก็เคยใช้คำเหล่านี้
เพราะฉันเคยทิ้งใคร
นอกใจเขามาหาเธอ

กับความเย็นชาจากฉั
วันนี้เธอเคยมีอาการเหมือนฉันวันนั้น

ใจ

อย่างนี้

เพราะฉันเคยทิ้งใคร นอกใจเขามาหาเธอ
เขาก็ต้องเจอกับความเย็นชาจากฉัน
วันนี้เธอเธอมีอาการเหมือนฉันวันนั้
ทำให้รู้ได้ทันที ว่าเธอนั้นมีใคร ปิดบังไว้ เธอนอกใจ
เวรกรรมทำไมมาเร็วอย่าง
ลี
เวรกรรมมันมีจริง

ดนตรีแบบเงียบเขาก็ค่อยๆร้องอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าเออเขาเข้าใจในในสิ่งที่เขากำลังจะอธิบายกำลังจะบอกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็วันนี้ถือว่าทำได้ดีค่ะ ครับขอบคุณมากครับ ในขณะที่เขาร้องเรารู้สึกว่าเขาคือคนนั้นเลยจริงๆ
จริง เขาเชื่อแบบนั้นแล้ว เขาก็เออ โอ้ย แต่แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นเลย หักอกผู้หญิงมาตลอด
นี่ไง ผมจะบอ กว่าชอบใน inner นะครับแต่ว่าแผลในระหว่างการร้องน่ะมีอยู่เป็นระยะระยะนี้ไง
คำแรกเลยที่อยากจะบอกกับพี่เปียกนะครับก็คือว่า พี่ร้องเพลงโคตรเก่งเลย
การถ่ายทอดอารมณ์จากข้างในออกมาเนี่ย มันต้องมันต้องมันต้องออกมาเต็มที่ด้วย
ไม่งั้นเราเราก็จะไม่เชื่อ ถ้าจะมีเรื่องที่ ปรับปรุงได้ ผมอาจจะมองเป็นเรื่อง
บนเวที เหมือนพี่ไม่รู้จะเอามือไปไว้ตรงไหนเลยอะเหมือนแบบมันจะเอ๊ะกำดี
อาจจะต้องเอาเอามือถือถ่ายเป็นคลิปไว้ แล้วจะได้มาดูว่า โอเค มือมันตรงนี้ดีกว่า
แต่ว่าพอท่อนสุดท้ายที่เหมือนกับอารมณ์พี่มาถึงแล้วอะ
โอ้ยผมว่าพี่ป้างมีมีหนาวฮะ สวัสดีครับ ก็มีความมั่นใจอยู่นะครับว่า

คะแนนข้ามรุ่นเราตุนไว้เยอะ
ซึ่งตอนนี้ตุนไว้ถึง หกสิบสี่ คะแนน
และขาดอีกแค่ หนึ่งร้อยสามสิบหก คะแนน ถึงจะผ่านเข้ารอบ
จากผลงานและลีลาที่ทำไป

ลุ้นผลพร้อมกันได้เลย

ผลงานของคุณคือ

ยินดีด้วยครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
คุณเปี๊ยกปัญญาครับจาก หกสิบสี่ คะแนนที่มีอยู่แล้วครับ
ได้รับเพิ่มมาอีก สองร้อยสามสิบสาม คะแนนครับ
รวมแล้ว สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนน

จนกรรมการต้องยอมแพ้

ผมอยากจะไฟล์กับเด็กให้มัน

ที่ตอนนี้มีขุนพลที่หลงไหล

ผ่านเข้ารอบไปแล้ว เจ็ด คน ไม่ว่าจะเป็น

วัยรุ่นหนุ่มสาวทรงพลัง

ที่กรรมการกำลังตามหาอยู่

ลีลาแบบไหนที่กรรมการประทับใจ

ไม่ได้เป็นหมอดู

เออ